มาติดตามคดีใหญ่ที่สังคมจับตามอง
คดีวิศวกรยิงเด็กวัยสิบเจ็ดเมื่อวานมีความคืบหน้าด้วย
เพราะว่านายสุเทพโภสมบูรณ์วิศวกรวัย ห้าสิบ ปีพร้อมภรรยา
แล้วก็ทนายความเดินทางเข้าพบตำรวจภูทรแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
ให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีใช้อาวุธปืนยิงนายนวพล
ผึ่งผายหรือว่าปอนนักเรียนชั้นม สี่ จนเสียชีวิต
พันธุ์ตำรวจเอกเชี่ยวชาญเพิ่มภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรแสนศุกร์นะครับก็ บอกว่าวิศวกรได้นำเอกสารหลักฐานต่างๆ
เกี่ยวกับปืนมามอบให้พนักงานสอบสวน แล้วก็ตำรวจนะได้พาไปที่รถ พาไปที่รถ
ให้นายสุเทพชี้ซิว่าปืนอยู่ตรงไหนเก็บ ไว้ตรงไหน จังหวะยิงเป็นอย่างไร อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนายสุเทพเขาก็ให้การว่าเขาก็ขึ้นรถนะนั่งตรงที่คนขับนี่แหละครับ
เขาก็ให้การว่าเขาถูกกลุ่ม ทุบตีเข้ามาในรถนะครับ
และ คนชื่อปอนเนี่ย วัยรุ่นชื่อ ปอนนายนวพลเนี่ย นายนวพลค่ะ
จะขึ้นมาบนรถทางฝั่งซ้ายเปิดประตูซ้าย
ฝั่งที่นั่งอยู่ ขึ้นมาบนเพื่อจะขึ้นมาบนรถนะครับ
ดังนั้นเขาก็เลยยิงออกไป
แต่ว่านายสุเทพนี่บอกว่านายนวพลนี่บุกขึ้นมาคนเดียว
ขึ้นมาคนเดียว มาชกหน้าก่อน แล้วก็มาชกหน้า นายสุเทพ
นายสุเทพก็เลยยิงออกไปสวนหนึ่งนัดนะครับ
จนถูกเหยื่อเหยื่อกระสุนปืนนะครับ
ก็นี่แหละครับเป็นคำให้การ
ในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพบนรถที่เกิดเหตุ
ซึ่งเมื่อวานเอารถมาด้วยนะครับ
เบื้องต้นทางวิศวกรได้แจ้งความกับกลุ่มวัยรุ่น
ที่ร่วมกันรุมทำร้ายอีกสี่รวมอีกสี่คน
โดยตำรวจจะออกหมายเรียกทั้งหมดมาให้ปากคำเพิ่มต่อไป
และยืนยันตำรวจยืนยันนะจะให้ความเป็นธรรม
กับทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่
ขณะที่อีกคนที่แจ้งความเหมือนกัน
นั่นก็คือร้อยตำรวจตรีนรงศักดิ์จิตอนง
รองสารวัตรช่วยงานจราจรสพแสนศุกร์นะครับ
เข้าควบคุมตัวนายสุเทพในวันเกิดเหตุเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ได้แจ้งความเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่น
เช่นเดียวกันคุณฐานร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

เจ้าหน้าที่ท่านนี้ร้อยตำรวจตรีนรงศักดิ์ท่านนี้
ก็เข้าควบคุมควบคุมเหตุอยู่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไปควบคุมตัวนายสุเทพอยู่นั้น

ก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่นกรูเข้ามาทำร้ายนายสุเทพ
ทำให้ตำรวจโดนลูกหลงถูกทำร้ายไปด้วย

ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนให้ทำร้ายร่างกาย
และข้อหาขับรถซ้อนคันกีดขวางการจราจร

มารับทราบข้อเก่าหาในวันพรุ่งนี้แล้วนะ
หากไม่มาจะทำการออกหมายจับต่อไปครับ

เขาบอกว่าบริเวณที่จำหน่ายของฝากต่างนี้

จัดระเบียบกันหน่อยอย่าให้มีการกีดขวางการจราจร

ใช่ค่ะเพราะว่าการจอดซ้อนคันนะคะ
ด้วยคำว่าลงไปซื้อของแป๊บเดียวนั่นแหละ อืม

วานนี้ได้ผ่านไปที่หัวหินนะ

จุดซื้อของฝากต่างเป็นการจัดระเบียบนะ

เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับ